ช่วงนี้ไปดูดราม่ากุ้งอบวุ้นเส้นกันหน่อยนะครับ
ร้านดังที่มีคนเขาบอกเขาเคยไปกินตั้งแต่รุ่นคุณพ่อมาแล้ว

ก็เลยเดินไปแจ้งเจ้าของร้าน
เจ้าของร้านมาถึงคว่ำโต๊ะเลย

มาก ดีดีอะไร มารยาทโอ้โห เออ กูก็มีความอดทนเหมือนกันนะ เรื่องของกู อันนี้คือร้านกุ้งอบวุ้นเส้นดังแถวแถวย่านเจริญรัตน์นะฮะ

เรากับแฟนสั่งกุ้งอบมาสองหม้อ
หม้อหนึ่งมันก็รสชาติปกติดีเหมือนที่เคยกินมา

กินไปคำเดียวเนี่ยโอ้โหแสบถึงโคนลิ้นเขาว่าอย่างนั้น
ก็เลยไปบอกทางร้านหม้อนี้มันเค็มเกินไปแก้ไขยังไงได้บ้าง

หม้อนี้ไม่คิดเงินแล้วกัน
เพราะว่าน้ำมันหอยมันมาล็อตหนึ่งมันไม่เหมือนกัน
แต่ละล็อตบางอันมันก็เข้มบางอันมันก็ไม่เข้มก็ว่ากันไป

ก็เลยบอกว่าคิดไปเถอะปกติ
แต่ก็เกรงใจเหมือนกันก็เลยขอสั่งเพิ่มกลับบ้านอีกชุดละกัน
ทางร้านก็บอกว่าของหมดแล้วไม่มีแล้ว
ตัวเขากับแฟนก็ตกลงว่าอ้าวงั้นก็จ่ายหม้อที่มันไม่เค็มแล้วกันเนอะ

สักพักผู้ชายคนนี้เป็นเจ้าของร้านเดินมา
โยกไหล่ยักไหล่มาแต่ไกลแล้วพูดว่าโอ้โห
วันนี้กินฟรีเหรออย่างนี้นะฮะ
แล้ววันหลังไม่ต้องมากินอีกนะเขาก็อึ้งไป

กินกันมากี่ปีแล้วเนี่ยคนอื่นก็กินได้
เขาว่ากินกันหวานกันอยู่เนี่ยมีปัญหาอยู่โต๊ะเดียว

ส่วนใหญ่ก็มองว่าเอ๊ะทำไมมันต้องอะไรกันมากขนาดนี้

คือถ้ามันเริ่มต้นจากแค่ว่าเอออาหารมันเค็มเกิน

ก็เลยไม่รู้ว่าก่อนหน้าที่คลิปจะถูกปล่อยออกมาเนี่ย

ทีมข่าวก็เลยไปถามคนโพสต์อีกที
ชื่อว่าคุณวิพาดากับคุณนิชกุล
เขาบอกว่ายืนยันฝ่ายเขาสองคนไม่ได้เริ่มก่อน

สุดท้ายมันก็กลายเป็นเรื่องราวใหญ่โต
ถ้าเกิดสังคมตั้งคำถาม
แล้วตำหนิว่าพวกเขาไปก่อกวนหวังกินฟรี

เพื่อเอามายืนยันกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
เพราะว่าคลิปที่เขาถ่ายมาเนี่ยไม่ได้ถ่ายมาตั้งแต่ต้น
อันนี้คือนักข่าวเรานะคะ ไม่ใช่ผู้เสียหายนะ
เมื่อช่วงเช้าครับมีคนทางร้านเขาบอกว่าติดต่อมาขอโทษแล้ว
จากนั้นพี่สาวเจ้าของร้านก็ติดต่อมาขอโทษเช่นเดียวกัน
แล้วบอกว่าอยากให้เรื่องราวมันจบด้วยดีแค่นี้
ไม่อยากให้กระทบกับชื่อเสียงที่ร้านเนี่ยคุณตาสะสมมานาน
ตั้งแต่รุ่นคุณตาคุณพ่อนะครับ
เดี๋ยวคุณผู้ชมติดตามกันต่อขยายความเรื่องนี้กันต่อกับไทยรัฐนิวโชว์
มีอีกหลายประเด็นเพราะว่าล่าสุดทางร้านเขาบอกว่า
กล้องเขาเสียไม่มีภาพจากกล้องวงจรปิด
นั่นไง รอดูกันนะคะคุณผู้ชมอืม